ผมคิดอยู่แล้ววันหนึ่งผมจะได้อ่านข่าวนี้เพลงนี้แต่ที่เวทีไหนเท่านั้นแหละ
ทรงอย่างแบดเลย ลองดูดิเออยังไงอะ
ค่ะทำไมคอนเสิร์ตนี้เขาเต้นกันแปลกคะ

เห็นไหมแล้วเขารอด้วยนะรอจังหวะมาท่อนฮุกแล้วมันค่อยตีกัน
โอ้โหพอท่อนฮุกตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยปั๊บ

ข่าวนี้ผมได้อ่านครั้งแรกที่มุกดาหารครับขอแสดงความยินดีด้วย

เหตุเกิดคืนวันที่ ยี่สิบหก มกราคมครับ
ในงานประเพณีบูไฮไทโซ่นะ
ดงหลวงที่หลังที่ว่าการอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ

แม้พอเข้าท่อนฮุกทรงอย่างแบด
ไอ้ที่อยู่หน้าเวทีมันชี้หน้ากัน
ชี้หน้ากันคราวนี้วิ่งเขาใส่กันในเชอรี่ขวัญ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามระงับเหตุนะครับ
นักร้องบนเวทีก็ต้องทำหน้าที่ร้องด้วยห้ามด้วย
แต่ยังมีคุณตำรวจมีจังหวะหนึ่ง
ท่านเสียหลักจังหวะวิ่งไล่เสียหลัก

นักร้องก็แม้มีแอบขำพี่ตำรวจหน่อยด้วย
หลังเกิดเหตุก็จับผู้ก่อเหตุได้สองคน
อายุสิบห้ากับสิบเจ็ดปีดำเนินคดีสิครับ
แต่ว่างานนี้ไม่มีเลือดตกไม่มียางออก
เพราะว่าเขาดูแลเรื่องของความปลอดภัยดีนะ

ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าอาวุธไม่มีนะครับ
แล้วก็อะไรที่มันจะทำเป็นอาวุธได้เขาไม่ให้เข้า
ถ้ารวมวันนี้ด้วยวันนี้๑พรุ่งนี้๒
มีงานอีกสองวันไปเที่ยวกันเถอะ

โอ้ไปช่วยซื้อของพ่อค้าแม่ค้าแม่ค้าหน่อยนะฮะ